คุณผู้ชมข่าวนี้ขอร้องเพลงกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะเพลงนี้เลยจ้
กลัวเมียไหมเอ้าใครไม่กลัว ถ้าไม่ กลัว ให้ ร้อง ดัง ดัง นี่ร้องผิดร้องถูกบ้างนะคะแต่บอกเลยว่าใครไม่กลัวเมีย เออ ไม่ กลัว จะ กอง ดัง ดัง
แต่หนุ่มคนนี้กลัวเมียขั้นสุดเลยจ้า

คือเขาแสดงออกชัดเจนเลยว่าโอ้โหกลัวเมียขั้นสุดนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความทำนองว่ายอมรับว่าเป็นคนกลัวภรรยาซะแล้ว
อย่างโพสต์นี้ค่ะข้อความนี้บอกว่า
คนเป็นเมียฟังไว้ตูเป็นผัวเป็นหัวหน้าครอบครัว
อาทหารชาญชัยมากคนเป็นเมียฟังไว้นะ
กูเป็นผัวเนี่ยเป็นไงตอนท้าย
มึงอย่ามาขึ้นเสียงกับกูกูตกใจ
ขึ้นเสียงทีอาจมีภาวะนะจ๊ะเออไม่ใช่ขู่เมียนะ
แต่เจ้าตัวตกใจอย่างนี้เรียกว่ากลัวได้ไหมคะคุณผู้ชม

นี่งานนี้เพื่อนในวงการบันเทิงเข้ามาแซวเพียบเลยค่ะ
พี่ตุ๊กกี้บอกว่าโอเคกูจะเบาลงนางว่าแบบนี้
ส่วนดีเจพุทธนะคะพิมถามว่าเคยเจอเสียงกดต่ำเบาเย็นย้ายหนุ่มกัน
เออแสดงว่าเคยเจอหรือยังไงคะ

เอออันนี้น่ากลัวนะสยองเลยนะจ๊ะ
ซึ่งเขาก็มาตอบว่ามึงเคยเจอแบบสอบถามสองประโยค

ถ้าผู้หญิงแบบไม่ค่อยตอบอะไรเนี่ย

กูก็ด้วยอะ นะ
และอีกภาพคุณผู้ชมมาดูภาพนี้กันนะ

ผลลัพธ์ก็คือคือคือคือ

ยิ่งช่องล่าสุดเนี่ยต่อให้ผิดทั้งสองยัง

เหตุผลเท่ากับตักกะแต่เมียชนะทุกเหตุผลเด้อ
งานนี้สาวพลอยภรรยาหนุ่มกันเขาก็เข้ามาคอมเมนต์นะ
เลยบอกว่าเมียเท่ากับถูกเสมอค่ะ

อย่างสาวใบเตยสุวพิษนะก็แท็กไปหาพี่ปั๊บ

นี่ให้ดูไว้นะอันนี้คือตารางตัวอย่างของผัวเมียนะจ๊ะ
อย่างนี้เหรอพี่บอยพีชเมเกอร์ก็เข้ามาเม้นอีกว่า
พูดอีกก็ผิดอีก
จะสังเกตนะว่านุ่มในวงการเขาเป็นสายเดียวกับกันเลยนะ
คือเป็นสายเกรงใจเมียอย่าบอกว่ากลัวเลยเขาเรียกว่าเกรงใจ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเมียแฮปปี้เนี่ยสามีก็แฮปปี้หมดแหละ

กลัวเมียไม่ใครไม่กลัว
ช่วงปัญหาทางบ้าน

ติดตามกันได้แต่ว่าใครที่รักเมียให้เกียรติเมีย